ส่วนสาวสวยคนนี้ค่ะมิวนิษฐาเพื่อนซีแต้วนัทพรเหมือนกัน
ออกมาชี้แจงดราม่าหน่อยก่อนหน้านี้ไปออกรายการรายการหนึ่ง
มีคลิปช่วงหนึ่งเนาะว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
จริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรให้กังวลใจอะไรกันเลย
ฟังคำถามไม่ชัดด้วยได้ยินว่าห่างกับสามีไฮโซเซนกี่ปี
ก็เลยตอบไปแบบนั้นนะคะตอนนี้มิวเองเนี่ยก็เตรียมลุยปั๊มเบบีแล้วด้วย
มีปรึกษาแพทย์ด้วยแล้วก็เตรียมความพร้อมหลายอย่าง
คบมาสองแต่งมาหนึ่งก็คือสามค่ะ
ว่านาหน้าหกน่าจะเกิดจากแบบแปลผิดหรือไม่ก็มิวฟังผิด
ใช่ก็ลุ้นอยู่ค่ะ

จะมีปีนี้ก็ขอให้มีปีนี้ตามอย่างที่หวังนะคะสาวมิว